คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่น่าชื่นชม
ลูกกระตันยูชายหนุ่มคนนึงเขาให้กระปุกออมสิน
คุณพ่อคุณแม่บอกให้ไปทุบเอาเองนะของขวัญปีใหม่
พอทุบออกมาคุณผู้ชม พ่อแม่น้ำตาไหลจริง
ใช่ โอ้โหสุดยอด เกือบสี่แสนอะ ใช้เวลาเก็บเงินปีเดียวเท่านั้น ไปชื่นชมหนุ่มคนนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอที่คนแชร์กันเยอะแล้วก็คนพูดถึงกันเยอะมากจริงนะคะ
หนุ่มบุรีรำค่ะคุณผู้ชมเขามอบกระปุกออมสิน
ให้กับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปีใหม่นะคะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ไปทุบกระปุกดูว่ามีอะไรอยู่
ทุบออกมามีเงินเป็นแบบเป็นแบงค์ธนบัตรอะแล้วนับไปนับมาเกือบเกือบสี่แสน
หนุ่มคนนี้ต้องชื่นชมค่ะเป็นลูกกระตันยูชื่อนายประทีปอวรา
อายุสามสิบเอ็ดปีหรือโอมนะคะชาวจังหวัดบุรีรำค่ะ
ซึ่งก็เป็นลูกชายของในโหลและนางสมรอวรำ
เจ้าตัวบอกว่านี่เป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด
มีงานทำที่มั่นคงได้ก็เพราะพ่อกับแม่
เงินเหล่านี้เขาเก็บหอมรอมริบหักจากเปอร์เซ็นต์รายได้
จากการขายเสื้อผ้าแถวรัชดาแล้วก็เขาขายของออนไลน์ด้วย
ตลอดหนึ่งปีเก็บเงินทุกวันไม่เคยขาด
ตอนแรกคิดว่าน่าจะได้สักแปดหมื่นเก้าหมื่นนะ
แต่พอนับออกมาโอ้โหคุณผู้ชมค่ะสามแสนแปดหมื่นบาท
ตัวลูกเองก็รู้สึกดีใจนะที่เก็บได้เยอะขนาดนี้
แต่พ่อแม่ดีใจยิ่งกว่าน้ำตาไหลแล้วก็ปลื้มมาก
ที่ลูกเป็นเด็กกระตันอยู่นะคะ
คลิปที่แชร์กันก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างว่า
จริงแล้วเนี่ยการกตัญญูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องทำ ค่ะ

ใช่นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผมทำงานเกี่ยวกับการค้าขายขายเสื้อยืดอยู่กรุงเทพ
เพราะทุกเทศกาลทุกครั้งผมก็กลับมา
แต่ว่าการค้าขายมันก็มีเวลาหยุดพักเยอะ
ก็อาจจะไม่ใช่เทศกาลก็จะกลับมาหาพ่อแม่
มาพาพ่อแม่ไปกินข้าวไปเที่ยวพักผ่อน
หรือซื้อของขวัญมาให้แกเป็นประจำอยู่แล้ว
ทีนี้การที่ผมเลือกเซอร์ไพรส์
เพราะว่าคือเราพอมีกินมีเก็บ

แล้วก็คิดว่าเอาแค่

ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณแปดเก้าหมื่น

แต่พอดูพอทุบดูแล้ว

เกือบสี่ เกือบสี่แสน

นี่แหละค่ะหนุ่มกระตันยูคุณประทีพนะคะ
บอกว่าก็คิดว่าแปดเก้าหมื่น
ไม่คิดว่าจะแบบสามแสนแปดแบบนี้ค่ะ
นายโหลนางสมรพ่อแม่ของนายประทีพ

กับการแสดงความกระตันยูของลูกชายคนนี้
เงินที่ลูกให้จะเก็บไว้สร้างบ้านหลังใหม่
ตัวพ่อแม่บอกว่าไม่ได้หวังอะไรในตัวลูกชายเลย

และพอเห็นลูกมีความกระตันยูแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าภูมิใจมากจริงๆค่ะ ดีใจจนน้ำตาไหล
ไม่คิดว่าลูกจะ ให้พ่อเยอะขนาดนี้ ดีใจนอนไม่หลับทั้งคืนมัน ปลื้มใจตื้นตัน สิ่ง ลูกของผมนี่ น้อยนักที่ให้ผม
ทำให้ผมผิดหวัง ผมขอชื่นชมลูกผม มันเคยคิดว่าถ้ามีเงิน
ถ้าจะเลี้ยงเพื่อนให้พ่อแม่อิ่มก่อน

ผมก็เห็นลูกพาไปกินข้าวร้านเพื่อนลูกพูดอย่างนี้
มาก ลูกดีมากมาปีใหม่ก็ซื้อทองให้แต่ละปี

พอปีหลังมาอีกก็แวนจ้ะ

กระปุกออมสินนี่รู้สึกยังไง รู้สึกดีใจมากจ้ะ

นึกว่าจะหมื่นสองหมื่นนั่นแหละ

เยอะเลยนะคะบอกว่าอยากมีลูกแบบนี้บ้างจัง

ละสามหมื่นเก็บเงินแบบนี้นะคะ
ช่วงปีใหม่นี้หลายคนพูดถึงเรื่องเก็บเงินกันเยอะนะคะ

บางคนเลือกเก็บวันเกิดบางคนเลือกเก็บจำนวนน้อย
แต่ว่าเก็บแบงค์ที่มีเลขวันเกิดหรืออะไรของตัวเองแบบนี้
เทคนิคเทคนิคการเก็บเงินในแต่ละคน

คือเขาบอกว่าให้เก็บปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าหรือไม่ก็สามร้อยหกสิบหกวันใช่ไหมคะ
เก็บตามปีวันที่หนึ่งมกราเก็บหนึ่งบาท
วันที่ สอง สองบาทใช่ไล่ไป เรื่อยๆ สองมกราสองบาทไป เรื่อยๆ
เพื่อนถามว่าแล้วธันวาคมฉันต้องเสียเท่าไหร่

แต่เขาบอกว่าถ้าเก็บแบบนี้ได้เนี่ยปีหนึ่งคุณได้เกือบเจ็ดหมื่นบาทเลยนะ
ค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
เรื่องราวของการทำความดีไม่ต้องไปทำที่ไหนไกล
ทำกับคนในครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่
ถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าภูมิใจในตัวเราภูมิใจในตัวลูกเนี่ย
ตัวลูกเองก็ปลื้มใจอะนี่คือ

ไม่ต้องไปทำบุญอะไรที่ไหนแบบมากมายไก่กองเนี่ย

คือหลายครั้งนะเทศกาลเรามักจะคิดว่า
เดี๋ยวจะซื้อของอะไรให้เพื่อนดี
ซื้อของอะไรให้แฟนดีใช่ไหม

พ่อแม่ซื้อให้เรามาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงทุกวันนี้
พ่อแม่ก็ยังมีแบบมีของคิดถึงเราตลอดเวลา